สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
มาพร้อมกับกลุ่มฝนครับกลุ่มฝนกลุ่มนี้จะเข้ามามีบทบาทกับชาวกรุงของเรานะครับ
แน่นอนช่วยดับร้อนจากช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
รวมไปถึงช่วยลดภาวะหมอกควันที่เกิดขึ้นกับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ก็ต้องเตรียมตัวหน่อยนะครับว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังน้ำท่วมบางจุดบางพื้นที่ก็ได้
ทำไมถึงมีการคาดการณ์แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นได้ถอยห่างออกจากเมืองไทยของเราไป
ทำให้สภาพอากาศในกรุงเทพค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้มีบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อน
แผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เข้ามาเสริมทัพนะครับก็จะทำให้หลังจากนี้เนี่ยนะครับอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง
เช้าวันนี้จะสังเกตว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเริ่มมีหมอกเกิดขึ้น
เกิดจากความเย็นนั้นแผ่เข้ามามาเจอกับความชื้นที่เข้ามาปกคลุมก่อนหน้านี้
ที่ทำให้เกิดอากาศร้อนอบอ้าวจึงทำให้เกิดลักษณะหมอกเกิดขึ้นครับ
แต่แน่นอนครับในค่ำคืนนี้หลังจากที่
เข้ามาปะทะอีกรอบหนึ่งครับกลุ่มหมอกกลุ่มความชื้นเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญละทีเดียว
ที่จะมีการพัฒนาความรุนแรงกลายเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มฝน
และที่สำคัญอาจจะกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองนะครับ
และการเคลื่อนตัวมาในครั้งนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมาในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ
มาถึงกรุงเทพก็อาจจะเป็นช่วงกลางดึกต่อเนื่องไปถึงช่วงเช้า

อาจจะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่ในกรุงเทพมีลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะค่อยเลื่อนต่ำลงไปปกคลุมบริเวณทางตอนล่าง
และหลังจากนั้นครับอุณหภูมิจะเย็นลง

พื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณสององศาเซลเซียส
สีน้ำเงินเย็นลงประมาณสามองศาเซลเซียต
จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางอุณหภูมิ
ก็จะเย็นลงอีกประมาณหนึ่งสามองศาเซลเซียตนะครับ

ประมาณวันสองวันนี้นะครับในค่ำคืนวันพรุ่งนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร

ถ้าหากเราคำนวณไปเรื่อย
ก็จะพบว่าในช่วงกลางดึกนี้

นะครับถ้าหากดูดีเส้นสิบแปดนะครับ

จะแผลลงมาจนถึงบริเวณทางตอนกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็รอลุ้นดูนะครับว่าการคาดการณ์ในครั้งนี้

อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ